ตามความคืบหน้าคดีล่าสุดของครอบครัวหัวร้อน

คดีล่าสุดที่มีอยู่ก็คือเรื่องของหญิงสาววัยสิบหกปี
ลูกสาวของแม่ที่อยู่ที่สุรินทร์
ลูกชายวัยสิบแปดปีของครอบครัวนี้ก็พามาอยู่ด้วย
แม่พยายามตามกลับบ้านก็ไม่กลับนะฮะ
กรณีล่าสุดก็คือว่าลูกสาวเนี่ยบอกว่า
ฝ่ายพ่อที่เป็นพ่อเลี้ยงของแฟนนุ่มที่มาอยู่ด้วย

แม่เขาก็เป็นห่วงไปตรงไปตามเป็นคลิปที่ท่านดูกันไปแล้ว
แต่วันนี้นะที่แม่บอกว่ายืนยันว่าลูกบอกว่าอย่างนี้จริง

ค่ะลูกบอกไม่จริงแค่ไลน์โทรไปขอเงิน
เข้าใจผิดกันรัก กันดีไม่มีอะไร

แต่แม่บอกว่ามีหลักฐานแชทไลน์ที่ลูกส่งมา
ขอความช่วยเหลือแล้วก็เปิดเผยให้ไทยรัฐทีวีได้ดูนะครับ
ยืนยันว่าเราได้รับอนุญาตจากแม่ของเด็ก
แล้วก็ญาติของเด็กสาววัยสิบหกปีแล้วนะครับ
นี่เป็นแชทข้อความของเด็กสาววัยสิบหกปี
พิมพ์ตอบโต้พูดคุยกับทางญาติ
ลักษณะต้องการบอกให้ญาติรับรู้ว่า
มีเหตุการณ์ที่พ่อของแฟนนุ่มมาขอมีสัมพันธ์ด้วย
แล้วก็ไปบอกแม่ของแฟนนุ่มแล้วนะ
ก่อนจะถูกพ่อของแฟนนุ่มไล่ลงมานอนข้างล่างของบ้าน
สนทนานี้ทางญาติที่เขาคุยเนี่ยเขาก็สามารถบันทึกเอาไว้ได้
แล้วก็ส่งให้แม่ของเด็กสาววัยสิบหกปีได้เห็น
ก็พากันไปตามแล้วก็เกิดคลิปในวันนั้น
แม่ของเด็กสาววัยสิบหกปีบอกกับไทยรัฐทีวีว่า
ประโยคในแชทข้อความนี้เป็นสิ่งยืนยันได้ว่า
เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริง
แต่ทำไมวันนี้พ่อของฝ่ายชายถึงออกมาบอกว่า
ไม่จริงไม่เคยขอมีสัมพันธ์กับแฟนของลูก
แบบเหมือนต้องการความช่วยเหลือจริงๆอะ คือน้องเหมือนอยากกลับ ค่ะ เหมือนเหมือนอยากจะให้แม่ไปรับเหมือนปกติอะ
ที่พิมพ์มานี้คือแม่แม่ดูแค่ตอนตอนนั้น
ตอนที่ พี่สาวก็ส่งมาให้ดูใช่ไหมคะ

ทีนี้ ข้อความก็คือ
เขาไม่อยากอยู่แล้วไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่อยากอยู่ อยากจะกลับบ้านอยากจะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าคำ
คำที่เขาบอกนั้นน่ะมันเป็นแบบว่า
พ่อก็ขอมีอะไรด้วย แล้วหนูไม่ยอม

เขาก็จะตีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมันเป็นคำที่ตรงกันกับที่
แม่ของเด็กสาววัยสิบหกปี

บอกว่าถ้าจะต้องไปเจอกับครอบครัวหัวร้อนอีก
ยังไม่รู้เลยว่าคือจะยังไงจะคุมอารมณ์ตัวเองได้หรือเปล่า

ส่วนเรื่องที่ลูกสาวบอกว่าเปลี่ยนใจแล้ว
ไม่อยากกลับมาอยู่กับแม่ปกป้องครอบครัวหัวร้อน
อยากอยู่กับแฟนนุ่มต่อไปแม่บอกว่าไม่ติดใจ
เพราะก็รู้ดีว่าลูกเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะ

โดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายเนี่ยลูกคงไม่รู้เลยนะครับ
แต่อยากฝากบอกถึงครอบครัวหัวร้อนว่า
ขอให้หยุดพาลูกสาวไปให้ข่าวผ่านสื่อ
ในลักษณะให้ร้ายผู้เป็นแม่ตัวเองได้แล้ว
แล้วก็วอนไปยังสื่อให้นำเสนอข่าว
โดยพิจารณาเรื่องของตัวเด็กด้วย
ที่ออกมาจากใจหรือออกมาจากความรู้สึกน้องจริงๆไหมคะคุณแม่มองว่ายังไง ออก ออกจากความรู้สึกน้องไหม น้องไม่เข้าใจหรอกค่ะว่ากฎหมายเป็นยังไง น้อง น้องรู้แต่ว่า
ความต้องการของเขาน่ะเขาอยากอยู่กับแฟน แต่แม่เคยบอกหลายครั้งว่า ไอ้ความต้องการอยู่กับแฟนน่ะ มันคนละเรื่องกันกับ กฎหมาย

แต่น้องบอกน้องหาว่าแม่กีดกัน
แม่ไม่ให้เจอกันกลับมาแม่จะขัง

น้องอาจจะไปเล่าบอกจริงหรือไม่จริงแม่ไม่รู้
แต่ในความเป็นจริงคือแม่ไม่เคยกีดกันกับคนนี้

หมายถึงว่าที่ยังไม่หนีพอพอหนีไปแล้ว
แม่ก็ยังพยายามที่จะยอมรับ
แต่ในส่วนของกฎหมายแม่บอกว่า
มันผิดแม่พยายามบอก

แต่ครอบครัวเขาอ้างว่าเขารู้กฎหมาย
แม่ก็คิดว่าในเมื่อเขารู้กฎหมาย

แม่ก็เลยเดินตามกฎหมายไง
ก็บอกแค่หยุดพาน้องออกไปให้ข่าว
แล้วก็เพราะว่าในความเป็นจริงอะ
น้องไม่สมควรที่จะมาให้ข่าวด้วยซ้ำ

ไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายคุ้มครองเด็กนะฮะ
แล้วก็จะไป ร้องเรียนกับมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีให้ช่วยเหลือด้วย
ส่วนทางครอบครัว หัวร้อนนี้เราก็ได้ติดต่อไปแล้วนะครับ

เขาบอกว่าเขายังไม่สะดวกวันนี้ต้องเร่งทำงาน
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปรายงานตัวตามหมายเรียกที่สพมับตะพุธที่จังหวัดระยองที่มีคดีความอยู่ ค่ะ
แล้วเขาก็มีหมายเรียกอีกหมายหนึ่งอะค่ะก็คดีนี้แหละค่ะ
ที่คุณแม่ของน้องผู้หญิงวัยสิบหกไปแจ้งความเอาไว้ฐานพรากผู้เยาว์อะค่ะที่สภ.เมืองสุรินทร์นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยโทรไปถามทางผู้กำกับสภ.เมืองสุรินทร์พันตำรวจเอกยศวรรษงามสง่า
ท่านผู้กำกับบอกว่าออกหมายเรียกไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ
คือแม่ของเด็กสาวสิบหกเนี่ยนะคะเขาให้ปากคำเพิ่มเติมเมื่อสิบเก้าพฤษภาคม
แม่เขาแจ้งความเอาไว้ ยี่สิบสี่ มีนาคม แต่ทางผู้กำกับสภ.เมืองสุรินทร์บอกว่ามันมีความคลาดเคลื่อน
ในเรื่องของข้อมูลนะคะทำให้หมายเรียกที่เคยออกไปก่อนหน้านี้ไม่เป็นผลนะคะ

แม่ของเด็กเนี่ยมาแจ้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา ค่ะ
ต้นเราเราได้ออกหมายเรียกครับ แต่ว่าข้อมูลที่แม่ของเด็ก ให้มาเกี่ยวกับตัวผู้ต้องหาเนี่ย มันมันไม่ชัดเจนครับ
การออกหมายเรียกไปก็เลย ก็เป็นเป็นตัวบุคคลคนเดียวกันนี่แหละครับ
แต่เพียงแต่ว่าข้อมูลทางชื่อ แล้วก็ที่อยู่เนี่ย มันไม่เรียบร้อย
ปรากฏว่าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย พอเขาทราบว่าชื่อจริงของของเด็กผู้ชายลูกชายของครอบครัวหัวร้อนเนี่ยชื่อจริงนามสกุลอะไรนะครับ
ก็ได้มาแจ้งพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมครับ เพิ่มเติมเราก็ตรวจสอบเพิ่มเติม
ในการตรวจสอบชื่อแรกเนี่ยเราเราตรวจสอบแล้วปรากฏว่า ไม่ไม่พบในข้อมูลทะเบียนราษฎร์ แต่เขาก็ยืนยันว่าชื่อนี้นามสกุลนี้แล้วก็มีที่อยู่ตามที่ให้ไปเบื้องต้นนะครับ คราวนี้เราก็เลย
มาตรวจสอบใหม่นะครับ จากข้อมูลที่เราให้มาใหม่ครั้งครั้งหลังสุดก็คือวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
เมื่อเราตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่าถึงมาทราบภายหลังว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันกับที่ ลูกชายของครอบครัวของร้อน
โดยการมีการชี้ภาพยืนยันพวกนี้ครับ จากข้อมูลทางทะเบียนราษฎร์ที่เราตรวจสอบ ค่ะ ค่ะ ทีนี้เอ่อ

เมื่อถึงระยะเวลาที่ที่สมควรตามกำหนดเนี่ยเราก็จะได้
เราก็ต้อง รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยไปยื่นคำร้องต่อศาลครับ
สารท่านจะออกหมายจับหรือไม่ก็เป็นอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับ
จากเขาเป็นเยาวชนเนี่ยผมว่า ยังยังตอบไม่ได้ว่า
อัตราโทษที่มีนะครับหรือผลกระทบที่เขาได้รับถ้าท้ายที่สุดแล้ว
เรื่องเกี่ยวกับเยาวชนมันละเอียดอ่อนครับต้องขออภัยด้วย
เนี่ยค่ะท่านผู้กำกับก็เลยบอกว่าหมายเรียกที่เพิ่งออกไปนับเป็นครั้งที่หนึ่งนะคะ
หลังจากนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ต้องรอดูว่าผู้ต้องหาจะมารายงานตัวหรือเปล่า
ถ้าไม่มารายงานตัวก็ตามขั้นตอนล่ะค่ะคุณผู้ชมก็จะมีการพิจารณาว่า
ต้องออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามก่อนที่จะมีการออกหมายจับหรือไม่นะคะ
คดีพรากผู้เยาว์นะฮะเด็กอายุยังไม่ถึงสิบแปดปียังไม่บรรลุนิติภาวะ
สิทธิ์เป็นของผู้ปกครองนะฮะ ครับ ถูกต้องค่ะ